ต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อย
สวยมากนะ สวยจริงๆค่ะทั้งที่กาฬสินธุ์ที่เชียงใหม่นะคะ
พาไปดูกันก่อนเลยค่ะจุดชมวิว
จุดชมวิวที่คุณผู้ชมจะเห็นนี้เรียกว่าจุดชมวิวดอยดำนะคะ
ที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททสำนักงานเชียงใหม่เนี่ย

เขาคัดเลือกเขานำเสนอจุดชมวิวดอยดำตรงนี้นี่แหละค่ะ
สำหรับอำเภอเวียงแหงเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นเมืองลับแลของเชียงใหม่
ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาสุดเขตชายแดนติดเมียนมาเลย
วิวนี่สวยจังเลยเมื่อกี้ ใช่คุณห่างจากตัวเมืองประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมง
แต่เสน่ห์เนี่ยมันน่าค้นหามากจริงค่ะ
ธรรมชาตินะยังอุดมสมบูรณ์อยู่
แล้วคิดดูสิคุณสุดสกุลถ้าเกิดว่าไปนะ
คุณต้องไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสโลไลฟ์ปิดมือถือเลยนะ

เขามีความหลากหลายของชาติภัณฑ์มีแหล่งท่องเที่ยวเพียบเลย
ส่วนเช้าก็ตื่นมาดูทะเลหมอกนะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนที่ภาคอีสานค่ะพาไปดูที่กาลสินนะคะ
ส่งผาแดงภูสิงเข้าประกวดที่นี่นะ
เป็นจุดแข็งของธรณีวิทยาที่สำคัญเลยค่ะ
หน้าผานะคุณยาวเกือบร้อยเมตรอะ
แล้วสิ่งที่มันเป็นความงามเหมือนกับธรรมชาติแต่งแต้ม
คืออะไรรู้ไหมเฉดสีของชั้นหิน
ส้มนี่เห็นไหมน้ำตาลเหลืองส้มแดงแบบนี้ค่ะ
ทรายเหล่านี้นะเขากัดกร่อนมาจากลมแดดฝนนี่แหละ

จุดนี้เป็นความงามธรรมชาติจริงโอ้โหตรงนี้สวยมาก

ทั้งผาแดงภูสิงห์ที่กาลสินแล้วก็จุดชมวิวดอยดำที่เชียงใหม่เนี่ยดอย